ครับ สวัสดีครับกอล์ฟฮะคุณน้ำแข็งครับ

วันนี้เราต้องลุ้นหัวข่าวนี้ครับ
ถึงเวลาเลิกพรกรฉุกเฉินคุมโควิด
ยุบสปค เขานัดถกกันวันนี้
นี่เป็นข่าวมาจากพลเอกสุพศมาลานิยม
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ในฐานะประธานสปกสบค
พลเอกสุพธบอกว่า
ถ้าที่ประชุมสบคเห็นชอบกับข้อเสนอ
ก็จะส่งผลให้มีการยุบสบคสปค

ยุบส่วนราชการที่ตั้งมาก่อนหน้านี้
ทั้งที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภาคเศรษฐกิจ

มีกลไกรองรับและได้มีการเตรียมการเป็นลำดับแล้ว โดยหากผ่านความเห็นชอบก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่ง
ตุลาเป็นต้นไป หลังจากนี้เนี่ยคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
โดยรัฐมนตรีสาธารณสุขจะเป็นผู้ดูแล โดยพรบโรคติดต่อ
จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลและปรับปรุงให้เกิดความเหมาะสมมากขึ้น
เพื่อรองรับกับสถานการณ์นี่เนื้อหาใจความสำคัญอยู่ตรงนี้
ทีนี้ที่เราอยากรู้ก็คือว่า เมื่อยุบสบคแล้วเนี่ย
เลิกพรกรฉุกเฉินแล้ว จะมีหน่วยงานไหนองค์กรไหนมาทำหน้าที่แทน
ก็จะมีคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ มีคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัด
มีคณะกรรมการโรคติดต่อของกอทม แล้วเขาจะรองรับ
วางแผนรองรับยังไง เพราะคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเนี่ย
เขาได้ออกประกาศให้โควิดเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง
คือร้ายแรงน้อยลงให้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาหกห้า
เป็นต้นไปนี่เขาออกมาก่อนแล้วนะของคณะกรรมการโลกติดต่อเนี่ย
ออก ออกประกาศนี้มาก่อนแล้ว แล้วเมื่อเป็นโรคติดต่อที่เฝ้าระวังแล้ว
กฎเกณฑ์กติกา ก็จะไม่ตึงจะหย่อนลงมาหย่อนลงมายังไง
ประชาชนอย่างเราจะต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตนยังไงเอาลองไล่เลียงดู
หมวดของการเฝ้าระมัดระวัง การสวมหน้ากากอนามัยเนี่ย
เขาให้อยู่ในดุลยพินิษฐ์ คือถ้าเป็นพื้นที่ที่มีคนหนาแน่น
เป็นพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก ก็สมควรสวมไว้ต่อไปก่อน
อันที่สองการล้างมือ
การล้างมือบ่อยที่เราเคยทำกันมาจนเคยชินก็ให้ทำต่อไป
เพราะว่ามันไม่ได้ลำบากไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่ครับ
ทำให้มือสะอาดด้วย เวลามือจะไปลูบหน้าลูบตาเข้าจมูกเข้าปากก็ได้สะอาด

คือพอรู้ตัวว่าเอ๊ะร่างกายมันจะผิดปกตินะ

มีไข้หรือเปล่า หรือระคายคอเจ็บคอ
แล้วพวกที่ทนไม่ไหวเวลาเขาแห่จมูกเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีการ ตรวจด้วยน้ำลายก็ตรวจง่าย

ทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามหลักที่ว่าไม่ติดดีกว่าติด
ถึงจะติดแล้วไม่มีอาการหรือมีอาการไม่รุนแรง
ก็ไม่ติดดีกว่าติด
เพราะติดแล้วชีวิตมันยุ่งยากมากกว่าไม่ติด
เช่นติดแล้วถึงจะไม่มีอาการอะไร
เราจะใช้ชีวิตตามปกติร่วมอยู่กับคนในบ้านได้

เอานะไม่มีอาการแล้วไม่ต้องกักตัวแล้ว

รักษาระยะห่างกับคนไข้

แต่เราจะเกิดความกังวลสิ
ว่าถ้าเราติดแล้วในบ้านเรามีลูกเล็ก
มีเด็กมีคนแก่
มีคนที่มีโรคประจำตัว
เอ๊เราจะใช้ชีวิตปกติ
อย่างนั้นเราก็ไม่สบายใจ
กักตัวเองสักสี่ห้าวันดีกว่า
นี่เห็นไหมติดแล้วมันจะยุ่งตรงนี้

ป้องกันตัวเองเอาไว้ดีกว่า
ติดแล้วเนี่ยก็ต้องกักตัวเองไว้สักระยะดีกว่า
นี่เรื่องของการปฏิบัติตัวปฏิบัติตน
ทีนี้สถานประกอบการต้องทำยังไง
เขามีข้อกำหนด เขามีข้อแนะนำ

ยังต้องคอยคัดกรองพนักงานเป็นประจำต่อไปอีกเป็นระยะระยะ
ทีนี้มาถึงเรื่องสิทธิการรักษาเป็นอย่างไร

ผู้ที่ติดเชื้อที่ไม่มีอาการเนี่ย
ไปพบหมอ แล้วหมอวินิจฉัยว่าไม่ต้องนอนโรงพยาบาล ก็กลับบ้าน
แต่ถ้ามีผู้ติดเชื้อประสงค์จะนอนโรงพยาบาลจะอะไรก็ตามแต่
โรงพยาบาลเขาบอกนอนได้แต่คุณต้องออกค่าใช้จ่ายเองนะ
อันนี้จะเว้นไว้สำหรับสิทธิการเข้าถึงในการรักษา
ก็คือผู้ป่วยฉุกเฉิน
นั้นยังเป็นสิทธิ์อยู่เหมือนเดิม
เพราะที่ประกาศยูเซฟหรือยูเซฟพลัส
เนี่ยถือว่าเป็นเป็นโรคอุบัติใหม่
ข้อนี้เป็นเรื่องของโรงพยาบาลเขา

ทีนี้ ประเด็น ที่จะเป็นผลดีต่อการฟื้นเศรษฐกิจของประเทศ มีแน่ล่ะ
หนึ่ง การประกอบอาชีพ การทำมาหากินจะสะดวกขึ้น
สถานประกอบการสถานบริการต่าง จะได้กลับมาให้บริการกันได้ตามปกติ
นี่เราคาดหวังอย่างนั้น มันจะทำให้ระบบเศรษฐกิจ ประกอบของประเทศของ ของประเทศเนี่ย
กลับมาสู่สภาวะปกติ มันสำคัญอย่างนี้ครับ
สำคัญว่ามาถึงวันนี้ ผู้ประกอบการจะลุกขึ้นมาสู้ไหวไหม
เพราะว่าสองสามปีที่ผ่านมาเสียเลือดหมดตัวหมดแรงกันไปมาก
พอจะลุกขึ้นมาเขาปลดล็อก มาเปิดร้านได้ตามปกติ
เงินทองเงินทุนก็หมด ที่เก็บเก็บไว้ก็หมด
โน่นขายนี่ก็ขายกันหมด ไม่มีแรงไม่มีทุน
พวกนี้น่าสงสารมาก คือไปต่อไม่ได้ลุกขึ้นมาไม่ไหว
เขาบอกให้ลุกได้แล้วก็ลุกไม่ไหว
ถัดมาคนที่มาใช้บริการลูกค้า จะกลับมาเหมือนเดิมไหม
ช่วงที่ผ่านมาหลายแห่งเปิดแล้วแต่ไม่มีลูกค้า
ลูกค้าไม่เหมือนเดิม เพราะ สองสามปีที่ผ่านมา

ไม่มีกำลังซื้อ เงินที่เก็บเก็บไว้เอามาใช้หมดต้องกู้หนี้เขาด้วย
วันนี้ให้กลับไปใช้บริการให้เหมือนเดิมน่ะมันยาก เหมือนนักมวยอะครับ
มันมีเวทีชกแต่ไม่มีแรงชกไม่มีกำลังซื้อ อันนี้สถานบริการและ
ผู้ไปใช้บริการ อย่าไปคาดหวังว่ามันจะกระดีกระด้าขึ้นมาได้
ทันที แต่ว่าแน่นอนครับผลดีผลบวกต่อการท่องเที่ยวน่ะมีแน่ ตัว
เลขนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแน่ เม็ดเงินไหลเข้าประเทศเพิ่มขึ้น
แน่ ยิ่งตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อน ก็ยิ่งเป็นแรงจูงใจให้ นัก
ท่องเที่ยวที่เขาถือดอลลาร์เข้ามาเนี่ยเขาอยากมาเที่ยวประเทศ
ที่ค่าเงินอ่อนอย่างเราเนี่ย เพราะเวลาเขาถือดอลลาร์มาแล้ว
ดอลลาร์ไปแลกเป็นเงินบาท เขาแลกได้มากขึ้น แต่ก่อนแลกได้
กว่าบาทห้าสิบสองห้าสิบสามบาทเดี๋ยวนี้แลกได้ตั้งห้าสิบเจ็ดบาท เพิ่มขึ้นมาเอา
อย่างนี้เขาก็เขาก็ได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นซื้อสิน
ก็ถูกลงว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วยิ่ง พอไม่ต้องลงทะเบียน ไม่
มากักตัว อันนี้จะเป็นผลดีอย่างมาก
ตัวเลขนักท่องเที่ยวในช่วงปลายปี ตุลาพฤศจิกาธันวาจะ

ฉะนั้นสรุปอีกทีนึงสำหรับประชาชนอย่างเราเราท่องประโยคนี้ไว้
ไม่ติดดีกว่าติด ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าไม่ป้องกัน
ถ้าเราคิดอย่างนี้ เราจะบอกตัวเองว่า เราควรทำอะไรเราไม่